มันว่ามันเผลอมันก็มาแล้วล่ะแต่เราไม่รู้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

วันนี้เราอาจจะเห็นว่ายอดลดลงไปจากเดิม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
แต่วันนี้ประกาศตั้งแต่สิบโมง
ประกาศตั้งแต่สี่โมง อยู่ที่หนึ่งร้อย ก็เลยน้อยเหรอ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

จะประกาศช่วงบ่ายประมาณสายสามบ่ายสี่ตลอดระยะเวลา
แต่แน่นอนว่าวันนี้จับตามองนะฮะว่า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
เพราะอะไรฮะเราขอให้คุณดูภาพรวมก่อน
ภาพรวมเราเราไม่ต้องไปมองประเทศต่างประเทศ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

ถูกต้องไหมฮะลาวปิดด่านพรมแดนทั้งหมดแล้ว
พม่าปิดด่านพรมแดนทั้งหมดแล้วนะวันนี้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
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีคนพูดถึงโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเยอะเหมือนกัน ค่ะ
ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาวันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ยติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
จะเห็นได้ว่าห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการยกระดับมาตรการ
อย่างเป็นขั้นเป็นตอนสอดคล้องกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่
โดยให้ยาเบาจนกระทั่งเป็นยาแรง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
โดยจะรับข้อมูลรอบด้านเพื่อพิจารณาการประกอบการตัดสินใจด้วย
เราขอย้อนยังไม่ต้องเล่าข่าว
วันเสาร์เราประกาศว่าโอเคละให้ทำงานอยู่กับบ้าน
ถูกต้องไหมฮะแต่แน่นอนมันก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทุกคนห้ามออกจากบ้าน
อย่างหลายประเทศเนี่ยเขาออกเป็นกฎหมายเลยว่าห้ามออกจากบ้าน
ถูกต้องไหมฮะเมื่ออย่างนั้นปุ๊บสิ่งที่เราตามมาคือวันอาทิตย์
เนื่องจากว่าโอเคทุกคนก็เสี่ยงต่อการ
สมมุติเอาจริงนะเราไปว่าเขาไม่ได้หรอก
ค่าคลองชีพกรุงเทพมันสูงมันสูงถูกต้องไหม
กลับบ้านไปเนี่ยกินผักกินยากกินอะไรของเราที่แบบว่า
ของเราคือค่าคลองชีพมันจะต่ำกว่ากัน
ทุกคนก็เลยเดินทางกลับภูมิลำเนาของตัวเองนะฮะ
ทุกคนก็เข้าใจเป็นเราเราเป็นพวกเขาเราก็จะกลับ

อันนี้เราก็เข้าใจบางคนเป็นเพื่อนบ้าน
เป็นแบบว่าคนที่มาทำงานในประเทศไทย
แล้วบางทีพอด่านพรมแดนทางแบบฝั่งเราจะปิด

วันนี้มีเห็นบทสัมภาษณ์อันหนึ่งของของผู้ชายคนหนึ่งเป็นเป็นชาวลาว

ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่าด่านตอนนี้ปิดหรือยังนะ

เขารู้สึกว่าเขาจะต้องไปก่อนนะตอนนี้
วันนี้แม่สอดถึงขนาดคนไปทะลักอยู่หน้าด่าน

เมียนมาร์เขาประกาศมาก่อนตั้งแต่ต้นว่าขอร้องนะ

เนื่องจากตอนนี้เราไม่เห็นยอดของทางพม่าขึ้นเลย
ถูกต้องไหมฮะเราไม่เห็นยอดของทางลาวขึ้นเลย

ปรากฏวันนี้หน้าด่านแม่สอด

เพราะคนมารอกัน เพราะคนเขารอเขากลับบ้านเขา

เรายังไม่ได้ยกระดับเป็นระดับสามนะฮะ

เราจะต้องประคองกันให้มากที่สุด

วันนี้ขออนุญาตใช้คำว่าคนคนใช้แรงงาน
หาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินค่ำขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ

มีสิ รายวันเนี่ย เขามีผลอยู่แล้วนะ
เขามีผลอยู่แล้วนะแม้วันนี้เราถ้าสมมุติเราติดตามดีเนี่ย
คนที่เคยส่งประกันสังคมโอเคละประกันสังคม

แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยมันจะรับผิดชอบได้อีกนานแค่ไหน

มันจะจบถึงขนาดไหน

เนี่ยเขาจะย้ำถึงมาตรการการเยียวยาช่วยเหลือ

ขยายระยะเวลาพักชำระหนี้

รวมถึงมีความเป็นห่วงผู้กระทบเกิดขึ้นกับลูกจ้าง
โดยเตรียมหารือมาตรการดูแลนะครับ

ระยะสองจุดเก้าเก้าอันนี้พูดเองนะฮะจุดเก้าเก้าเก้าเก้า
แผ่นดินเก้าเนี่ยนะฮะในที่ประชุมคอรมอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอังคารจะเป็นวันประชุมคอรมอนะฮะ
รวมถึงพร้อมฝากความร่วมมือทุกคนว่าวิกฤตนี้
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐสื่อมวลชนประชาชนต้องร่วมมือร่วมใจ
ตอนนี้แหละอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ

โศกระทรวงสาธารณสุขวันนี้อย่างที่บอกว่ามีการแถลงกันแต่เช้า
ประมาณสักสิบโมงกว่าวันนี้มันดูติดตามตั้งแต่สิบโมงกว่าเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายครับ
รวมมีผู้ป่วยสะสมเนี่ย
สิบเอ็ดลายเพราะฉะนั้นเราจะดูนะฮะ
ว่าเราเนี่ยจะประคองไปถึงวันศุกร์ไหมครบพันเนี่ย
เพราะว่าถ้าหลังจากพันปุ๊บมันจะขึ้นเร็วพี่

ตัดภาพกราฟมันกำลังจะพูดอย่างนี้เวลาต่อไปนี้ให้ดูกราฟ

เพราะฉะนั้นมันเริ่มอยู่ตรงก้นของตัวเจแล้ว

เขาขึ้นไปถึงสูงสุดแล้ว ค่ะ

อันนี้ทั่วโลก อันนี้ของไทยของไทยมีอยู่เนี่ยค่ะ กำลังกำลังเด้งขึ้น กำลังเด้งขึ้นเห็นไหมเห็นไหม

เราทะลุห้าร้อยไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นพันปุ๊บ
ตรงนั้นน่ากลัวที่สุดนะครับ ในขณะเดียวกัน วันนี้เขากลับบ้าน
ก็มีไหมคนเสียชีวิตก็ยังมีแค่รายเดียวอยู่นะฮะกลับบ้าน

ผู้ติดเชื้อจำแนกเป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่ติดมาจากสนามมวย
เยอะอยู่นะฮะเยอะมากเพราะว่ากลุ่มที่ติดมาจากสนามมวย

ใช่ซึ่งบางคนณวันนั้นที่เข้าไปที่สนามมวยนั้น

อันนี้ที่ตรวจเจอนะฮะอันนี้ที่เราตรวจเจอแล้ว
ในขณะเดียวกันวันนี้ที่เราเจอเพิ่มอีกแค่สี่คนเนี่ย

เพราะปกติมันจะเป็นสิบนะครับ
วันนี้สี่คนที่เจอหนึ่งเป็นพี่เลี้ยงนักมวยฮะ

พี่เลี้ยงนักมวยแล้วก็ที่เหลือเป็นผู้ชม
กลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้สิบหกรายเช่น
นั่งรถคันเดียวกันพูดคุยกันเป็นพนักงานบริษัท

ทั้งนี้กลุ่มจากสถานบันเทิงวันนี้ไม่พบเชื้อ
วันนี้กลุ่มจากสถานบันเทิงไม่พบเชื้อแล้ว

ในขณะเดียวกันก็ยังมีกลุ่มผู้ป่วยใหม่อีกสิบราย
กลับมาจากต่างประเทศเนี่ยสี่คน
เป็นชาวไทยสองคนกลับจากปลอยเป็ด

เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอีกหกคน
เป็นพนักงานผับบาร์ดีเจในผับขับรถรับส่ง
พบเชื้อและอยู่ในระหว่างสอบสวนอีกเก้าสิบสองคนนะฮะ

ถ้าสมมุติเก้าสิบสองวันนี้บวกไปอีกร้อยกว่า

มันทะลุสองร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

มีการปิดด่านพรมแดนมิตรภาพไทยเมียนมา

เพื่อป้องกันแรงงานเมียนมาร์เนี่ย

ปรากฏว่าแรงงานเมียนมาร์จำนวนกว่า สามพัน คนเนี่ย

ทำให้ถนนเข้าเมืองเข้าด่านเนี่ย
เต็มไปด้วยแรงงานแล้วก็รถบัสจำนวนมากที่มาขนส่ง
ส่งผลให้การจราจรติดขัดมากนะครับ
จึงมีการเปิดด่านชั่วคราวเพื่อระบายฝูงชนแรงงานชาวเมืองเมียนมาเนี่ย
เข้าไปที่พื้นพื้นที่ด่านตรวจลงตราประทับนะครับ

วันนี้เราไปดูที่นครพนมกันนิดนึงไหมครับ
ที่นครพนมจังหวัดตากเราคิดถึงเมียนมา

ถ้าสมมุตินครพนมเราคิดถึงที่สองประเทศ
หนึ่งประเทศลาวประเทศบ้านพี่เมืองน้องของเรา
เลยจากลาวไปนิดนึงก็คือเวียดนาม
วันนี้ก็เลยไปดูกันที่นครพนมนะฮะ

นี่อันนี้พม่านี่พม่าฮะอันนี้พม่าที่แม่สอด
ที่นครพนมเนี่ยมีทั้งลาวแล้วก็เวียดนามนะครับ
มารอต่อรถเพื่อเดินทางข้ามด่านพรมแดง

นครพนมคำม่วนเป็นจำนวนมากนะฮะ

อนุญาตให้แรงงานทั้งลาวแล้วก็เวียดนามเนี่ย
ข้ามไปยังเมืองที่สปลาว

แต่ก็มีการเข้มงวดในการคัดกรองอย่างต่อเนื่อง
ญาตให้ข้ามเฉพาะแรงงานที่ตกค้างเท่านั้น

นะครับก็คืออย่างที่เราพูดกันไป

เพราะว่าด่านของเราก็มีเวลาตรวจเปิดปิดของเราอยู่

พอทีนี้พอวันนี้ก็จะเห็นเลยว่าที่หมอชิดเนี่ย
ไม่มีคนแน่นแบบเมื่อวานแล้วก็คือ
คนที่ออกไปที่หมอชิดก็คือคนกลุ่มนี้
คือแรงงานต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ เก้าสิบ
คนไทยที่ที่ทำงานในเมืองเนี่ยยังยังยั้งอยู่เพราะว่า
ก็ยังมีหลายที่นะที่แบบว่าเออยังอย่าเพิ่งไป

แต่ก็บางที่ก็เลิกจ้างแล้วพวกลูกจ้างชั่วคราว

แต่ลูกจ้างประจำเนี่ยยังจ้างคุณบุ้งใบหยกไง

ถ้ากลับบ้านเมื่อไหร่เขาให้พ้นจากการเป็นพนักงานของบริษัทไปเลย
ตอนนี้ไม่มีให้ทำแล้วแต่ว่ายังจ่ายเงินหมู

จริงตอนนี้มันมีมาตรการหนึ่งที่มาจากต่างประเทศ

อย่างน้องหนูอย่างนี้ตอนนี้อยู่อเมริกา

ทางสถานกงศุลที่ประจำประเทศนั้นอย่างสห

ต้องมีใบอนุญาตจากสถานกงศูนย์

เขาป้องกันจากการที่คนไปยืนรอ
เข้าคิวที่สถานกงศูนย์

ดังนั้นตอนนี้เขาก็จะใช้วิธีการออนไลน์
ส่งทางอีเมลหากันให้เจ้าหน้าที่เช็คข้อมูล

ดังนั้นต้องเช็คในในรายวันเพราะว่าตอนนี้อย่างที่อเมริกาเนี่ย
ยกเลิกเที่ยวบินจากอเมริกาออกมา

เปลี่ยนตัวใหม่หรืออะไรอย่างนี้จะได้ไหม

ก็แน่นอนว่าคนก็ไปดูกันที่กรุงเทพมหานคร
ปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันมาตลอดทั้งวันในวันนี้

คนกลับต่างจังหวัดเราก็เข้าใจเขานะพี่ว่า

กรุงเทพเปิดน้ำก็เสียเงินแล้วถูกต้องไหมฮะ

ถือว่าเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ
การคมนาคมการท่องเที่ยวเนี่ยที่มีความหนาแน่น
ของประชากรเนี่ยซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยง

กรุงเทพไม่ใช่จังหวัดกรุงเทพมหานครก็ห้ามใช้คำ
ผู้ว่านะฮะราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย

จึงประกาศแนวทางการควบคุมการระบาดของ

ก็ยากอย่างวันนี้บุ้งบุ้งกับคุณเวฟ

เดินทางกลับบ้านบุ้งบอกไม่จ่ายแล้วนะ

ท่านผู้ชมครับขอความร่วมมือว่า
ไม่เดินทางออกนอกพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เนื่องจากหากท่านยังไม่มีเชื้อในร่างกาย

ในระหว่างการเดินทางมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะฮะ อืม

หากท่านมีเชื้อในร่างกายเพียงเล็กน้อย

ถ้ามีร่างกายเพียงเล็กน้อยเนี่ย

การเดินทางอาจเป็นการเพิ่มเชื้อในร่างกายของท่าน
และทำให้อาการเหล่านี้มันหนักขึ้น นะครับ
หากท่านมีเชื้อในร่างกายท่านจะเป็นภาหะ
แล้วนำไปเพาะเชื้อสู่ผู้อื่น

แต่คุณต้องรู้จักกักตัว
ถ้าคุณไม่อยากจะสูญเสียคนที่คุณรักไป

ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนมันหนาแน่นแค่ไหน

ที่อายุเยอะตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปหกสิบ

แล้วก็เป็นได้หนักกว่าเด็ก

กลุ่มนักเที่ยวก็ทำให้ความเชื่ออันนี้สั่นคลอนไปเหมือนกันนะ

แล้วมันมีการประกาศจากมหาวิทยาลัยว่า

ปรากฏว่ามันมีบางที่ที่รถเมย์ไปอะ
ก่อนหน้านี้นะคะเขาหยุดนะ
แต่เด็กนักศึกษารวมกลุ่มกันไปเที่ยวอย่างนี้พี่นึกออก
นี่ไงบางแสนที่ผ่านมาไง คนอยู่เต็ ม ใช่ รถเมย์ตกใจ มากคือดังนั้นเนี่ย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่ใช่เหตุผลนี้
เขาหยุดเพื่อให้ทุกคนแบบอยู่บ้านเถอะ

เพราะมีเพื่อนเป็นพยาบาลพี่ตั้งแต่สมัยเรียน
สงสารมากเขาอยากจะกลับบ้านไปหาครอบครัวเขานะคุณผู้ชม
แต่สิ่งที่ทำได้คือเขาก็กลัวว่าการที่เขากลับไปบ้านเขา

สิ่งที่ทำได้คือคุยกันหน้ารั้วพี่
แล้วก็ถ้าสมมุติจะกลับบ้านทีเออยืนกับหน้ารั้วแล้วก็คุยกับที่บ้าน
เสร็จปุ๊บที่บ้านทำกับข้าวให้อะทำแล้วมาวางไว้
เสร็จปุ๊บเข้าบ้านไปแล้วพยาบาลถึงจะหยิบ

เพราะเขากลัวว่าคนในครอบครัวเขาจะติด

จริงถ้าถามรถเมย์มันควรจะแบบ

จะทำสามเดือนหกเดือนหรืออะไรก็ได้

เอาอย่างนี้ขอเอาสถิตินี้มาเตือนท่านผู้ชม
กับอนาคตประเทศไทยอีกสามสิบวัน
เราเชื่อว่าคุณดูในไทยรัฐออนไลน์เรากันหมดแล้วล่ะ
ท่านผู้ชมฮะถ้าสมมุติประเทศไทยยังอยู่อย่างนี้

ในขณะเดียวกันไอ้บทคนพวกเราพวกกลัวเราก็กลัวกันจริง ไอ้บทที่ไม่กลัวก็ไม่กลัวจริงๆเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่หนูวัดจากใครรู้ไหม ยายหยวนพี่เลี้ยงหนูอย่างเงี้ย กลัวน้อย
ไม่กลัวฉันถามนี่ คือนางก็บอกว่า เออฉันบอกพี่หยวนเธอเลี้ยงฉันมาตั้งแต่สี่เดือนห้าเดือนเนี่ยนางบอกจะตายก็ต้องตายอะจะทำ เพราะอะไรทำไมไม่กลัว ฟังข่าวแล้วก็ไม่กลัว
เป็นใครอาจจะเป็นพวกเราก็ได้ในขณะเดียวกันถ้าคุณอยู่บ้าน
คุณอยู่บ้านอยู่บ้านแบบจริงจังนะอยู่บ้านแบบจริงจังนะ
กักตัวน่ะคือจริงจังอะเหมือนที่เมืองนอกเขาทำกันเนี่ย
จะมีอยู่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเก้า อันนี้คือการคาดคะเนแบบต่ำๆนะฮะ
วันนี้เราเพิ่งประกาศไปเจ็ดร้อยกว่าถูกต้องไหม เจ็ดร้อยกว่า ค่ะ
ใครจะเป็นคนอีกซี่สองหมื่นกว่าคน ใคร อาจจะเป็นพวกเราก็ได้
ในขณะเดียวกันถ้าเรายังทำแบบเดิม ริมทะเลเขาไม่เปิดผับก็ไปทะเล
นั่งชมวิวกัน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คน มาแน่อืม
อีกห้าหมื่นสองพันคนจะเป็นใคร แต่ถ้าสมมติเรารัดกลุ่มอยู่บ้าน
อยู่บ้านจริงสามพันกว่าคนวันนี้เราเพิ่งไปเจ็ดร้อยกว่าคนใช่ไหมฮะ
เจ็ดร้อยกว่าคน ไอซียู แต่ละโรงพยาบาล ถ้า ตามสบาย
ทุกคนอยากจะทำอะไรทำ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เตียงนะฮะ
ต้องเตรียมไว้ให้ผมพวกคุณเลย ถ้าสมมติคุณล็อกดาวน์ ไอ ซี ยู จะเหลือพันกว่าคน
พันกว่าคนนะในขณะเดียวกันตายล่ะคุณดูยอดตาย
ถ้าเรายังทำอะไรตามใจสบายสบายตามสบายใจเราสบาย เจ็ดพัน กว่าศพฮะ
ใช้คำว่าศพนะฮะ เจ็ดพันสามสิบเก้า ศพวันนี้ ศพเราได้ไปกี่ศพแล้ว
หนึ่งศพอีก เจ็ดพันสามสิบแปด ศพคือใคร อาจจะเป็นเรา อาจจะเป็นเราเธอ
อาจจะเป็นคนใกล้ชิดเรา นะหรือ ถ้าสมมุติเราเคร่งคัดอยู่บ้าน
สี่ร้อยแปดสิบห้าศพ เพิ่งเสียไปหนึ่งศพ อีกสี่ร้อยแปดสิบสี่ศพ
อาจจะเป็นคนใกล้ชิดเราหรือตัวเราเองก็หรือเปล่า อืม
เพราะว่าตัวฉันเองก็ถือว่าเสี่ยงออกไปทำงานสู้ตายขนาดนี้ อืม

เราไม่ได้ไปแวะเวียนจุดนั้นจุดนี้เหมือนแต่ก่อนที่เราเคยทำ
ดังนั้นมันก็ลดอัตราการเดินทางไปได้เยอะมากอะ
อันนี้มาดูอาการนะฮะปกติเราก็หมายถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อาการก็คือเจ็บคอเป็นไข้มีน้ำมูกนะฮะ

นายบุญทงก่อมงคลกูลผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำเบลเยี่ยม
ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกได้สังเกตพบในระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา
ของจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นของผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด
ที่สูญเสียการรับกลิ่นโดยไม่มีอาการคัดจมูก
และการสูญเสียการรับรู้กลิ่นของผู้ป่วยหลายที่ติดเชื้อไวรัสนี้
สามารถจะเกิดขึ้นได้ในลักษณะของอาการเพียงอย่างเดียว

หากพบว่าตัวเองเนี่ยสูญเสียการรับรู้กลิ่นต้องโทรหาแพทย์ทันที
และหลีกเลี่ยงการใช้ยาโดยที่ไม่ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ
อย่างไรก็ตามการแสดงอาการในลักษณะนี้จะค่อนข้างน้อยอยู่
โดยทั่วไปมักพบในผู้ป่วยอายุน้อยเป็นอาการติดเชื้อแบบไม่รุนแรง
ซึ่งรายแรกที่รับรายงานนั้นเป็นนุ่มสาวอายุ ยี่สิบสามถึงสี่สิบห้า ปี

ว่าผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่เนี่ย ห้าพันห้าร้อยหกสิบ ราย
ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามันทำให้ยอดสะสมไปอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด รายแล้ว
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหกร้อยห้าสิบเอ็ดคนรวมเป็น ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน

นี่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยในวันอาทิตย์
ว่าเขากำลังจะส่งแพทย์ไปและก็นักไวรัสวิทยาจำนวนร้อยคน

ตอนนี้รัสเซียกำลังหมีขาวกำลังไปหาอิตาลีแล้ว
เพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้ในการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ด้วยเครื่องบินอิลเจ็ดสิบหกของกองทัพอากาศรัสเซียลำแรก
จะออกเดินทางจากกองกองทัพอากาศชาลอฟสกา
ชกาลอฟสกี้ในกรุงมอสโค
พร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์ต่าง

เป็นการฆ่าเชื้อและการรักษาตามคำขอของอิตาลี
ตอนนี้ทั้งจีนทั้งรัสเซียก็ลุมช่วยแล้ว
เพราะว่าหนักที่สุดในโลกแล้วค่ะ

มีบุคลากรทางการแพทย์มาช่วยเหลืออิตาลีด้วย
ล่าสุดวันอาทิตย์เนี่ยหมอพยาบาลจากคิวบา
เดินทางมาถึงสนามบินมาเป็นซ่าที่ใกล้เมืองมิลาน

ใช่ค่ะเพื่อช่วยอิตาลีจากโควิด๑๙
เขามีมาเพราะว่าพอดีรถเมย์ตามไอจีนี้มานานของอิตาลี

ห้าสิบกว่าคนจากคิวบาร์ไปช่วยนะคะตอนนี้
ก็อิตาลีก็คือ
คือเหมือนยังไม่อยู่เลยนะฮะตอนนี้ นำละ ใช่
อีกเรื่องหนึ่งคือมีข่าวว่าอ่า
เชื้อเนี่ยมันจะกระจายอยู่ในอากาศไม่ใช่นะฮะคือแอร์
มือที่อยู่ในในในโรงพยาบาลแล้วเกิดจากเวลาหมอเขาทำการรักษาเนี่ยค่ะแล้วก็ใช้เครื่องมือนี้ในการเป่ามันเกิดเป็นละอองฟุ้งกระจาย
ก็เลยไปลือกันว่าตอนนี้มันกระจายอยู่ในอากาศแล้วไม่ใช่ฮะมันก็ยังเหมือนเดิมคือตกอยู่ที่พื้น
ซึ่งเวลาเราสัมผัสอะไรก็ตามเราก็ล้างมือด้วยสบู่แอลกอฮอล์หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะ
ยังต้องเคร่งครัดเรื่องนี้อยู่ไม่งั้นก็งั้นเดี๋ยวก็จำนวนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างที่มดดำเสนอมาสักครู่เนี่ย
นี่ค่ะคุณหมอมนูลลีเซวงวงหัวหน้าประจำห้องไอซียูของโรคระบบการหายใจผู้ป่วยหนัก
ว่าศึกโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นี่ใหญ่หลวงนัก ในช่วงแรกๆของการระบาดประเทศไทยดูดีคุณผู้ชม
เพราะว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่สามสิบรายประมาณนี้ สามสิบถึงสี่สิบ รายเสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็นิ่งอยู่อย่างนั้นหลายสัปดาห์มากคนไทยส่วนใหญ่ขณะนั้นก็ติดเชื้อโควิดจากประเทศในเอเชีย
อย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ฮ่องกงหลังจากมีรายการมวยแชมเปียนเกียรติเพชร
วันที่หกมีนาคมที่สนามมวยลุมพินีนะคะสถานการณ์เปลี่ยนไป เท่าที่ทราบก็คือ
มีเซียนมวยคนหนึ่งติดเชื้อโควิดจากคนในครอบครัวซึ่งเดินทางกลับมาจากประเทศอิตาลีค่ะ
เซียนมวยคนนั้นเนี่ยก็แพร่เชื้อให้คนที่มาสนามมวยวันนั้นมากกว่าห้าสิบคน
แล้วก็คนป่วยที่ติดเชื้อนี้กำลังแพร่กระจายไปให้คนอื่นต่อไปอีกเป็นวงกว้าง
ไปจังหวัดต่างทั่วประเทศเลย โดยสาเหตุที่สำคัญน่าจะมาจากการที่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก
ในอิตาลีเป็นเชื้อสายพันธุ์ที่ดุร้ายกว่าประเทศอื่นในเอเชีย
ก็คือสามารถเพิ่มจำนวนได้รวดเร็วทำให้แพร่กระจายเชื้อให้ผู้อื่นมากขึ้น
แล้วเชื้อนี้เนี่ยเล่นงานปอดอย่างหนักด้วยค่ะทำให้ปอดนั้นอักเสบอย่างรุนแรง
ระบบหายใจก็จะล้มเหลวอัตราการเสียชีวิตจึงสูงขึ้น
ซึ่งประเทศไทยตอนนี้เนี่ยก็มีเชื้อโควิดที่ดุร้ายจากประเทศอิตาลีแพร่ระบาดอยู่
ทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่แล้วก็ผู้เสียชีวิตจากปอดอักเสบใน

ดังนั้นตอนนี้ทุกคนต้องช่วยกันคุณผู้ชมค่ะ
ปฏิบัติตามคำสั่งอยู่บ้านเว้นระยะห่างจากสังคมสักสองเมตร
เวลาออกไปข้างนอกนะคะที่สำคัญคนป่วยต้องไม่แพร่เชื้อให้คนอื่น
ไอจามใส่หน้ากากหน่อยใช้มือป้องกันนิดนึง
ออกไปไหนก็ล้างมือบ่อยคนทั่วไปเนี่ย
ต้องล้างมือบ่อยเลยตอนนี้สิ่งที่สำคัญจะช่วยได้
ขณะเดียวกันหลังจากในโลกออนไลน์นะคะก็มีการแชร์ภาพนักท่องเที่ยว
มานั่งรับประทานอาหารกันเต็มหาดเนี่ย

หนูเพิ่งไปมาที่ก่อนก่อนที่จะมีคำสั่งปิด

รถเมย์บอกทีมงานทุกคนหลังจากกลับมาจากวันนั้น

ไปถึงเสร็จปุ๊บกลับมาตกใจมากจริงพี่
สิ่งที่หนูได้เห็นคือหนูไม่เคยคิดว่ามันจะเป็น

คือเกรงกันว่ามันอาจจะทำให้มีการแพร่ระบาด

ซึ่งล่าสุดก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจขอความร่วมมือซะหน่อย

ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือกับประชาชนเป็นอย่างดีนะคะ

ก็ต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเงียบเหงามากไม่คึกคัก
ซึ่งผลพวงมาจากพิษไวรัสโควิดที่แพร่ระบาด
ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนน้อยลง
ด้านอาชีพการค้าสลากซึ่งเป็นสินค้าที่มีกำหนดเวลาจำหน่าย
และทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
ยังไม่มีมาตรการที่จะเยียวยาผู้จำหน่ายสลากในขณะนี้ด้วย
ก็เลยทำให้สมาพันธ์คนพิการผู้ค้าสลากประเทศไทยออกมาวิงวอน

ใช่ขอให้คณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาล
เลื่อนการออกสลากงวดวันที่หนึ่งเมษานี้ออกไปก่อน

เพราะเขาเองก็ขายลำบากเขาขายไม่ได้

วันนี้เรารู้ทุกคนอยากจะเดินทางกลับบ้านกลับเมืองกัน

ว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองอะไรก็แล้ว

หยุดนำเชื้อเข้ามาการแถลง
ในแต่ละวันหมอก็จะบอกว่าเราจะได้ยินเสมอว่าจะมีผู้ติดเชื้อมาจากเมืองนอกหรือมีความเกี่ยวข้องมาจากเมืองนอกยังมีอยู่ทุกวันเพราะ

ต้องไหมฮะแปลกถ้าคนติดเชื้อมาจากลอนดอนเออติดเชื้อมาจากอิตาลี
ติดเชื้อมาจากทางยุโรป

หนึ่งเชื้อจะแบ่งออกมาแบบมันแสดงฤทธิ์เลย

ซึ่งลูกเดินทางกลับมาจากอิตาลี
ลูกเนี่ยเดินทางกลับมาจากอิตาลี

ในระหว่างนั้นเซียนมวยคนเดียวสามารถกระจายทั่วทั่ว

แต่ว่ามันจะเป็นห้าร้อยทั้งสนาม

เขาต้องการให้พวกนี้มารายงานตัว

เพราะมันยืนเบียดแล้วยืนติดติดติดเจ็ดพันแปดพันคน
เขาบอกเอาน้อยสุดคือ เจ็ดพัน คน

จะเจอก็ต่อเมื่อ

แต่ถ้าสมมุติเราบ้าไปเช็คกันหมด
ไม่มี สงสารหมอ โอ้ยโรงพยาบาลไม่มีเนื้อที่สำหรับทุกคนดังนั้นเราต้องดูแลตัวเราเองก่อนถ้าอาการยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบหูมันเป็น
มันเป็นมากหรือรุนแรงมากบางทีเราต้องรู้ตัวก่อนแล้วเราต้องกักตัวแล้ว
เป็นนิดเดียวก็ต้องกักตัวแล้วตอนนี้
มาถึงปุ๊บวันที่สามวันที่สี่ มันแสดงผลเลย คุณดู

ไม่มีอาการเลยอันนี้สามีภรรยากันนะฮะลิเดียไม่มีอาการเลย
ในขณะที่แมททิวอาการออก
เพราะแมททิวเป็นคนรับเชื้อมาโดยตรงลีเดียเป็นคนที่รับต่อจากแมททิวถูกต้องไหมฮะ

ปรากฏว่าสองคนอาการไม่เท่ากัน ตอนนี้เชื้อมันเป็นอย่างนั้นจริง
บางคนวันนี้ที่แชร์กันในไลน์มากเดี๋ยวรอให้หมอเขาออกมาอธิบายอีกทีนึง
เกี่ยวกับการกลายพันธุ์ของสายของโควิด
ในขณะเดียวกันคนที่กลับมาจากยุโรป
คุณไปเป็นแม่บ้านคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะไปเรียนหนังสือ
คุณจะเป็นไฮโซคุณจะเป็นผู้หลักมากดีหรือคุณจะเป็นคนที่ไปทำรับใช้แรงงาน
ถ้าคุณไม่ต้องมารักรักสังคมหรอกรักคนในครอบครัวคุณอะ
คุณต้องกักตัวอย่างมากนะฮะเพราะขนาดประเทศที่เจริญแล้วยังเอาไม่อยู่เลย
ประเทศที่เขาเรียกว่ามีมี อะง่ายเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีเยอรมันติดแล้วอะ
ติดแล้วจากหมอส่วนตัวที่รักษาอยู่
ดูสิเพราะฉะนั้นแปลกโลกนี้เราเห็นนะ
เมื่อก่อนเราจะได้มีว่าถ้าภูมิคุ้มกันมันแข็งแรง
เราจะไม่ติดเราจะไม่ติดอะไรง่ายคุณคิดผิดคุณคิดผิด
คุณไปนั่งนับสิว่านักกีฬาทั่วโลกติดกันกี่คนแล้ว
แรงขนาดนั้นนักกีฬานักฟุตบอลแมททิวดีนิ
วิ่งวันละสิบโลชกมวยอีกสู้ตาย
แข็งแรงสู้ตาย ยังติดได้เลย
เพราะฉะนั้นโลกนี้มันไม่แบ่งยากดีมีจน
มันไม่แบ่งดังมันไม่แบ่งทุกอย่างทั่วถึงหมด
และที่สำคัญเห็นไหมฮะ
แมททิวมีเป็นคนที่มีชื่อเสียงต้องไปนอนโรงพยาบาลเหมือนคนทั่วไปเลย
โอเคกรมอุตุเขาเตือนแล้วนะฮะ
ฤดูร้อนเตรียมถล่มประเทศไทยพักกันสักครู่ฮะ
ขณะที่โควิดก็ยังว่อนกันอยู่รอบตัวเรานะฮะ
ทางอุตุก็บอกว่าฝนจะถล่ม ยี่สิบเอ็ด จังหวัดเลย
ลมแรงแล้วก็ลูกเห็บตกให้ระวังอันตรายกันด้วยค่ะ
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข้างหน้าว่าประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อน
โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าขนอง
ลมกระโชกแรงในภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลาง
และมีลูกเห็บตกบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน
ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าขนอง
และลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น

สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง

ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย
ที่จะเกิดต่อผลิตผลทางการเกษตรค่ะ

ลมใต้และลมตะวันตกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลาง
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีจะมีกระแสแรง
และทำให้การสะสมของฝุ่นหมอกควันลดลง
วันนี้กรุงเทพห้าสิบหก นะคะแอร์เนี่ย พี เอ็ม ไม่มี ค่ะ หมอกควันก็จะลดลง ค่ะ แอร์ วิชวลเนาะ
ส่วนภาคเหนือตอนบนอากาศลอยตัวขึ้น
มันลอยตัวขึ้นได้ไม่ดีตอนเช้าตอนนี้ที่ที่เชียงใหม่ก็ยังอันดับติดอันดับติดอันดับโลกอยู่นะฮะ
คือตอนนี้เชียงใหม่ก็พุ่งขึ้นมาเป็นอันดับสองของโลกค่ะพี่
วันนี้นะคะเว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษก็แจ้งว่า
ที่บริเวณสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
พบปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ลดเหลือเพียง แปดสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ซึ่งอยู่ในเกมที่เริ่มมีผลกระทบแบบต่อสุขภาพ
ในขณะที่เว็บไซต์แอร์วิชัลก็รายงานคุณภาพอากาศจากทั่วโลก
ก็พบว่าคุณภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่นั้นนะคะ
ตอนนี้พุ่งขึ้นมาเป็นอันดับสองของโลก
โดยพบว่าดัชนีคุณภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่
ซึ่งด้านในเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์
ผู้ว่า ราชการจังหวัด เชียงใหม่ก็ได้เรียกประชุม เยอะมาก

แล้วก็วางแผนการปฏิบัติงานหลังพบว่า
ในช่วงเช้าเกิดจุดฮอตสปอร์ตจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสี่ จุด
ในพื้นที่ ยี่สิบ อำเภอ หกสิบห้า ตำบล
พบมากที่สุดในอำเภอพร้าวนะคะเจ็ดสิบห้าจุด

ซึ่งก็ลุกลามจากจุดเดิมที่ตำบลเมืองคอง ยี่สิบห้า จุด
แล้วก็ตำบลเมืองนะ สิบห้า จุดตามลำดับค่ะ
สำหรับสถานการณ์ไฟป่าลุกไหม้นะคะ
ในพื้นที่อำเภอเชียงดาวยังคงวิกฤตคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็มีการระดมกำลัง

เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีล้านนา
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปทำการดับไฟค่ะ

ขณะที่ทางมณฑนทหารบกที่สามสิบ
ก็ได้มีการจัดชุดปฏิบัติการควบคุมไฟป่านะคะ
กองพันธหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ด
เข้าสนับสนุนการออกลาดตระเวน
บริเวณเส้นทางเชียงดาวเมืองคอง
เพื่อเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่า

จริงพี่คือมันมีแรงแบบกดดันผู้ที่หาของป่าอีกต่างหาก
คนที่ไปล่าสัตว์อีกให้เกิดความเกรงกลัวบ้าง

ใช่ซึ่งตอนนี้บางคนก็ลักลอบเข้าไปเผาป่า

ง่ายเลยคือตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราว่าเราซื้อน้ำกินนี่ก็แปลกแล้วเนอะ

พี่แปลกเพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยคือยังกินน้ำฝนอยู่

ถ้าสมมุติคนไทยเปลี่ยนจากขายครีมขายคอลลาเจนขายยาลดความอ้วน

มาขายอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพวันหนึ่งเราอาจจะรวยก็ได้เนาะแต่เราไม่ต้องคิด
ฉันว่าในอนาคตมันจะต้องมีอะไรอย่างนี้
จะดีมากอ้าวขอเปลี่ยนข่าวไปสักนิดนึงนะฮะ
เป็นข่าวของคุณเบนเลสซิ่งคุณอัครกิจนะฮะวรโรจเจริญเดชเนี่ย

ก็หอบหลักฐานการบันทึกเสียงสนทนา
แล้วก็หลักฐานสัญญาการโอนเงินจำนวนสามล้านหนึ่งแสนบาท
ให้กับทนายความคนหนึ่งที่เคยติดต่อ
ให้เข้ามาเดินเรื่องประกันตัวตอนที่ตกเป็นผู้ต้องหา
เกี่ยวข้องกับคดีค้ายาเสพติดที่ผ่านมา
ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนสนสุธิศาล
เพื่อแจ้งความว่าถูกทนายความคนดังกล่าวเนี่ย
โทรมาข่มขู่ให้ไปถอนฟ้องที่สารอาญา
ฉะนั้นจะให้ตำรวจมาจับยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง

ก็เดี๋ยวจะเอาเข้าคุกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเขาก็เคยไปอยู่ในคุกมาแล้วอย่างที่เรารู้กัน

ตอนที่ตนตกเป็นผู้ต้องหาอยู่ในเรือนจำนะฮะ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

ซึ่งนางสุพรเพ็ญเป็นโจทยื่นฟ้องนายศิวาวิทย์นะฮะ สำเร็จผลอดีตทนายความใช้ข้อหาฟ้องเท็จเบิกความเท็จกรณีสืบเนื่องจากคดีกล่าวหาทนายความเบี้ยวคาดว่าจ้างประกันตัวนายอัครกิจเนี่ยสามล้านบาทโดยคำฟ้องโจทก์ระบุว่าวันที่สิบห้าพฤศจิกายนย้อนกลับไปตั้งแต่สิบห้าพฤศจิกายนปีหกสิบนะฮะจำเลยนำความเท็จมาฟ้องโจทก์ต่อศาลอาญาเป็นคดี
ความผิดเกี่ยวกับยุติธรรมทำให้เสียหายหมิ่นประมาทแล้ววันที่หกตุลาคมโจทก์ได้นำสัญญาดังกล่าวเนี่ยไปใช้เป็นพยานหลักฐานเท็จในคดีของศาลแพ่งความจริงโจทก์ไม่ได้เอาไปและโจทก์ก็ไม่ได้ใช้พยานหลักฐานเท็จขณะที่จำเลยฟ้องโจทก์คดีดังกล่าวเนี่ยจำเลยเป็นทนายความต่อมาถูกสภาทนายความเนี่ยลบชื่อออกไปแล้วด้วยนะ ถูกลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความ

หลังจากที่เจ้าตัวได้มีการโพสต์คลิป
แล้วก็ส่งไปหาศิลปินต้นฉบับ
แล้วก็ส่งต่อไปให้ศิลปินที่เป็นเจ้าของเพลง

ขอส่งต่อแรงใจและกำลังใจไปให้คุณหมอพยาบาล

ที่กำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่
อย่างหนักในโรงพยาบาลทุกแห่ง

หวังว่าคลิปสั้นและไลฟ์เล็กของเราในวันนี้เนี่ย
คงจะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนได้บ้าง

พรุ่งนี้เวลาสิบเก้านาฬิกาค่ะ
มารอฟังคุณปอสโมเดิร์นด็อก

ตื่นเต้นว่าพี่ป๊อตจะเลือกร้องเพลงของใคร

พี่ป๊อตร้องเสร็จปั๊บก็เดี๋ยวต้องดูว่าพี่ป๊อต

เช่นถ้าร้องของโอ๊ตปาโมด

ร้องต่อเป็นศิลปินคนไหนของต้นฉบับเขาอะนะคะ

คนต่อไปจะเป็นใครด้วยรักแล้วก็ความห่วงใหญ่

อย่างนายแพทย์มนูลลีชเวงวงเขาก็บอกไว้แล้วนะคะ
ว่าแบบพักอยู่บ้านเถอะก็นี่ไง
ดังนั้นเราก็มีอันนี้ไปได้อยู่

ตอนนี้ขอผ่าวิกฤตโควิดด้วยการโพสต์รูปสตอเบอรี่

โพสต์ภาพสตรอเบอรี่ลูกโตหลายลูกเลย

มีแฮชแท็กด้วยว่าฝากไว้ให้คิด

มันต้องเป็นคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไหนเล่ามาแซะ

ก่อนหน้านี้เวลาเราจะกินสตรอเบอรี่ทีนึง

เราโพสต์ไปแล้วเขาจะรู้สึกไหมว่าเราว่าใครอะไรอย่างนี้
ตั้งแต่มันกลายเป็นแสลงหรือว่าคำแทนคำว่าคำอื่นอะ
เวลาเห็นสตรอเบอรี่แล้วมันก็แวบไปคิด

เมื่อวานนี้เราก็แบบว่าเขาบอกให้ลองกินไอ้สมุนไพรจีนนะใช่ไหม

เมื่อวานฉันไปเยาวราชจริงๆเธอ เมื่อวานฉันยอมเมื่อวานฉันยอมขับรถไปเยาวราชจริง พี่มี

นี่เดี๋ยวหนูเปิดให้พี่เหมียวดูพี่สาวหนูก็ส่ง
ใช่ไหมเขาบอกพี่เมื่อวานไปเยาวราชสงสารคนเยาวราชมากเลยอะ

ร้านอาหารแผงลอยยังขายได้
เงียบกริบพี่เข้าใจว่าเงียบกริบป่ะ

อย่างสำเพ็งยังเปิดได้ใช่ไหม ก็ไม่ควรจะเปิดตอนนี้ปิดแล้วนะ
ก่อนหน้านี้ เปิดได้แต่ตลาดสดซุปเปอร์มาร์เก็ต แต่ก็ทำให้เห็นในอย่างนึงนะชาวเยาวราชดีมากคือไงรู้ป่ะ เขาเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้หมดเลย คือสำหรับให้แก ใช่
ให้ให้พวกรถต่างเนี่ยมา

ร้านกาแฟพี่ก็ต้องยืนแบบว่า

คือสั่งแล้วก็ขอดื่มในนี้ได้ไหมบอก
ไม่ได้ครับต้องซื้อออกไปกินข้างนอก

สามีเดี๋ยวกลับมากันฮะ ท่านผู้ชมฮะเป็นอีกหนึ่งนางเอก
จากช่องวิกสามเนี่ยที่มีผลงานออกมาเรื่อยสำหรับมิวนิษฐาเนี่ย

เซนต์ธาราพุทธเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนชีวิตเนี่ยจะแฮปปี้สุดเลย
ล่าสุดบิวได้มาเปิดใจถึงทำไมถึงเลิกเซนต์
มาเป็นคู่ชีวิตหลังจากที่ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นเนี่ย
พี่เซนต์เป็นคนที่มีอะไรที่พิเศษมากจากตอนที่เราเห็น
มีความใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างและมีความเป็นสุภาพบรุษมาก
กับตัวของมิวแล้วก็คนรอบข้างมีความเป็นผู้ใหญ่
และมีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันจนไม่ต้องปรับอะไรมาก
แล้วก็การที่ได้ใช้ชีวิตหลังแต่งงานร่วมกับพี่เซนต์
ยิ่งรู้สึกว่าเลือกไม่ผิดต้องเป็นคนนี้
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหาคนแบบนี้ได้จากที่ไหนอีก

วันแต่งงานสวยนะยายมิว
สวยแบบไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวแบบเวอร์แต่สวยจังเลย

เป็นเพื่อนกับพี่ปุ้ยด้วย ใช่ คือฮะนางรุ่นลูกมาเป็นนางเอกแล้ว จริงถ้าไอ้ไมเคิลมันแต่งงานแล้วมันก็ แต่งงานแล้ว
มีลูกให้พี่เป็นย่าได้แล้วไม่ยอมแต่ง ส่วนแพทิเซียกู๊ดนะคะ
ก็เป็นหวานใจไฮโซของคุณโนวิเศษก็ไปเที่ยวทะเล นางเอก
สาวนะแพทริเชียกูธเริ่มต้นทริปภาพหันหลังเท่านั้นนะคะ
ฮือฮากันมามาดูกันแค่หันหลังนี่ยังฮือฮากันถึงความสวย
คลิปนี้น่าจะควงหวานใจคุณโน๊ตไปด้วยแหละแต่ว่าไม่ได้
มีรูปคู่กันแต่ว่าจากสตอรี่ไอจีสตอรี่ที่โน้ตโพสต์ลง
สืบโซเชียลเขาเนี่ยนะนี่นี่ด้านหลังโอ้โห แต่อันนี้คุณ

แต่ของคุณวิววรรณรส ว่า

กัน แล้วงานของเธออะไร?

วิววรรณรสเขาลงรูปวันนี้แหละหนูเห็นรูปอยู่
เห็นรูปอยู่เขาบอกว่าเขาโพสต์ภาพเขาพูดคำว่าอ่าถูกต้อง

ว่าลบจุดจุดจุด ลบลบหมายถึงลบรูป ไม่รู้เข้าใจอย่างนั้น ลบแค่เนี้ย ลบแต่ไม่รู้ลบอะไรอะ นม อ๋อเหรอ ลบ ให้ลบ
คุณนายวิวก็ตอบว่าจุ๊บ แค่นี้ไม่รู้ลบหรือเปล่า
ไม่ได้มองหน้าวิวเลย เห็นรูปแป๊บเมื่อกี้หนึ่งโอ้ทรงทรงดี หน้าตาดีทรงดี พี่เหมือนหนูเลย หน้าอกใช่ไหม อ้าวไป

คุณกรนรงเดชเนื่องจากเขาทำอสังหาอยู่แล้วเนาะ

ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่มีดีกรีความหวานเนี่ย
พุ่งปรี๊ดไม่มีตกจริงล่าสุดเนี่ยคือลิซ่า

ได้เปิดเรือนหอให้ได้ชมกันแบบทุกซอกทุกมุมจริง
ต้องบอกว่าอลังการนะฮะ

ใช่ อยู่แถวหลังแกมมี่ จริง

เขาบอกว่าอลังการงานสร้างมากเลยหรูหลา
ตั้งแต่ลูกบิดไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างเลยล่ะ

ครั้งแรกด้วยการนำผ้าใส่เครื่องซักผ้าอีกด้วยนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว

สวยจริงไหมคุณเอ้ย

เดี๋ยวลิต้า

น้องชีโน่ลูกของแม่พลอยชิดจันท

โอ้เท่มากดูสิออปป้าเลยลูก
เคนฮุงหน้าตาน่ารักทีเดียวนะคะ